มีเจ้าของโรงงานหมูยอที่อุดรธานีหอบหลักฐานที่เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิด

หลังจากที่ถูกตำรวจชุดเฉพาะกิจอุดรธานีไปรีดไถสวยที่เรียกว่าสวยหมูยอเป็นเงินกว่า เจ็ดหมื่น บาท
พร้อมกับยังต้องเสียค่าคุ้มครองอีกเดือนละ ห้าพัน บาท
โดยอ้างว่าเป็นการทำหมูยอโดยไม่มีใบอนุญาต
ไปจอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานของคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ
คลิปวงจรปิดนี้เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่เจ้าของโรงงานผลิตหมูยอ
หอบเข้าร้องศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานี

ซึ่งเป็นชุดเฉพาะกิจของภูทรจังหวัด
บุกเข้าไปจับกลุ่มภายในโรงงาน
ก่อนจะนำตัวไปที่ห้องแห่งหนึ่งภายในภูทรจังหวัดเพื่อดำเนินคดี
โดยอ้างว่าหมูยอที่ทำไม่มีใบอนุญาตจากออย.
แต่การจับกลุ่มกลับไม่เป็นไปตามวิธีของตำรวจทั่วไป
แทนที่ทั้งหกคนจะแจ้งข้อกล่าวหา
แต่กลับใช้กำลังข่มขู่ให้เจ้าของโรงงาน
เอาเงินมาให้ตัวเองในหลักแสนบาทเพื่อแลกกับการถูกปล่อยตัว
แต่เจ้าของโรงงานต่อรองจนเหลือเจ็ดหมื่นบาท
พร้อมต้องจ่ายรายเดือนอีกเดือนละ ห้าพัน บาทเพื่อเป็นการคุ้มครองด้วย
เขามาจากออยล่ะค่ะแต่เราไม่มีจริงก็ตามที่ว่านะคะ แต่ว่าเราก็กำลังเดินเรื่องเดินเดินเรื่องขอเปลี่ยนเปลี่ยนเครื่องมือแบบว่าเครื่องจักรที่ว่า
ไม่สเตนเลสเราก็เอาเข้าให้เป็นสเตนเลส
หกคน หกคนเขามาทำยังไง

ก็มา มานี่แหละค่ะมามา
มาถามว่ามีออยไหม
อืม แล้วแล้ว
แล้วก็จับเราไปที่โรงพัก ใช่

เขาบอกไหมว่าทำไมต้องจ่ายเขา

แต่ระหว่างที่ผู้เสียหายพูดคุยกับทีมข่าวกลับมีโทรศัพท์
อ้างตัวเป็นนายตำรวจยศพลตำรวจตรีตำแหน่งเป็นถึง
รองผู้บัญชาการในพื้นที่โทรศัพท์มาพูดคุยราวสามนาที
โดยปลายสายอยากให้ยุติเรื่องราวทั้งหมดทำให้ผู้เสียหาย
เกิดความกลัวไม่อยากให้ข่าวอีกต่อไป จากข้อมูลที่ทีมข่าว
ได้รับชุดเฉพาะกิจที่เข้าไปรีดไถ่ผู้เสียหายใน
วันดังกล่าวมีทั้งหมดหกคน มีนายตำรวจยศรองผู้กำกับ
การเป็นหัวหน้าชุดโดยมีสารวัตรสองนายรองสารวัตรหนึ่งนาย
และตำรวจอีกสองคนโดยรองผู้บังคับการที่เป็นคนเซ็น
คำสั่งแต่งตั้งชุดเฉพาะกิจนี้บอกกับทีมข่าวยอมรับ
ว่าชุดที่ถูกร้องเรียนเป็นลูกน้องตัวเองจริงแต่หากไป
กระทำความผิดลักษณะนี้ต้องถูกดำเนินคดีทั้งทาง
วินัยและอาญา คืออย่างนี้ชุดนี้มันก็มี มีมาตลอด
งานด้านนี้มันมีมาตลอดแต่ว่าในยุคที่ผมมาเนี่ยเมื่อ
มาปุ๊บก็ต้องมานั่งประชุมกับกองกับสืบว่า ใคร
อยู่ชุดไหนปรับกำลังอะไรให้มันเพื่อให้ขับเคลื่อน
ก็คือลักษณะอย่างนี้ เพราะว่างานมันมันมีมา
นานแล้วไม่ใช่มาไม่ใช่มาตั้งเพื่อกิจการใดแต่มันมี
อยู่แล้วของมัน ชุดชุดที่มีปัญหาเนี่ยมีทั้งหมดกี่คนครับ
ก็ผมผมเองก็ไม่รู้นะว่ามันมีกี่คนแต่
รู้ตัวหลักๆว่าคนนี้เป็นหัวหน้าเป็นรองหัวหน้าเป็น
ชุดปฏิบัติอะไรอย่างนี้แต่แต่ว่าคนไม่ได้รู้จัก
ทุกคน พอเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วแล้วชุดชุดดังกล่าวจะโดนยุบไหมครับตอนนี้

ภูมิกับการนะฮะในลักษณะที่ว่าเดี๋ยวทางสพเมืองเนี่ย
ก็จะรายงานนะขึ้นมาซึ่งตอนนี้เนี่ยการรายงานเบื้องต้น
มีมาแล้วนั่นก็คือพนักงานสอบสวนเมื่อมีคดีสำคัญ
น่าสนใจเนี่ยเขาจะรายงานเบื้องต้นในช่วงเช้า ส่วนอ่า
รายละเอียดของพฤติการการแจ้งความเนี่ยเดี๋ยวทางผู้
ก็จะรายงานเข้ามาแล้วก็ทางผู้การก็จะมีคำสั่ง
ตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงภายในสามวันนี้ให้ได้ความ
ว่านะฮะเรื่องราวเป็นยังไงแล้วก็จะได้ตั้งทางการปกครองวินัย นะครับ

ทีมข่าวยังเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดของโรงงาน

เพื่อยืนยันว่าเป็นลูกน้องของตัวเองและเป็นตำรวจจริงหรือไม่
แต่ท่านบอกไม่ขอยืนยันเพราะต้องนำคลิปดังกล่าวไปตรวจสอบ
แต่ล่าสุดสำนักงานตำรวจแห่งชาติตรวจสอบแล้ว
พบว่าเป็นตำรวจจริงสองคน
ส่วนอีกสี่คนบอกยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
พร้อมตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
หากทั้งหมดเป็นตำรวจจริงต้องถูกดำเนินคดีทั้งวินัยและอาญา
พร้อมมีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน

หลังวันนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเข้าตรวจสอบ
มีคำสั่งให้ปิดโรงงานไว้เป็นการชั่วคราว
จนกว่าจะมีการขออนุญาตจากออยอย่างถูกต้อง
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน